วินาทีต่อไปนี้นะครับคุณผู้ชมครับเป็นวินาทีที่ตัดสินอนาคตครอบครัวของโต๊ะอะจากกรุงเทพมหานครนะครับว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อนะครับรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

เรามีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา

เพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
โดยมีเวลาไขกุญแจดอกละยี่สิบวินาที

สามารถไขแม่กุญแจที่เป็นคู่ของมันได้เท่านั้น
เลือกไขให้ถูกภายในเวลาที่เรากำหนด

จะประกอบไปด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้

ผมจะเริ่มเฉลยจากข้อแรก
ในเรื่องดาราศาสตร์ครับ

ที่แม่ค่ะแล้วก็โต๊ะค่ะ

ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหนก็จะสู้ค่ะ

ในเดือนสิงหาคมถึงกันยายน
แม้จะไม่มีดวงดาวที่สุขสว่างที่สุดอยู่เลย
มีความเกี่ยวยงกับเทพแพนในตำนานเทพกรีก
ตอนหลบหนีอสุรกายทะเล
ข้อมูลข้างต้นนี้ หมายถึงกลุ่มดาวใด
ตัวเลือกที่สองค่ะ กลุ่มดาวมังกร

ถูกถูกถูกถูกถูก

ถูกถูกถูกถูกถูกถูก
ถูกครับ
ดีใจดีใจ ดีใจมากเลย

ข้อมูลข้างต้นนั้นหมายถึงกลุ่มดาวมะกรนะครับ

ได้รับเงินทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่
และกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก มาลุ้นกันต่อนะครับ

ได้เห็นรอยยิ้มไปแล้วหนึ่งข้อนะครับผมจะเลือกเฉลยเรื่องต่อไปนะครับ
จากเรื่องสมาชิกในครอบครัวครับ ฉันเป็นน้องสาวของโต๊ะอาอายุห่างกันสิบแปดปี

บัตรประจำตัวคนพิการของเด็ก

บัตรประจำตัวคนพิการของเด็กหญิงชนลทานนะครับ
ระบุความพิการประเภทที่ห้าครับ

ยังอยู่อีกหลายข้อนะลูกเนาะนะครับ

แต่ตอนนี้ครอบครัวของโต๊ะอะนะครับ

ได้รับเงินทุนสะสมอยู่ที่ ห้าพัน บาท
กุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก

ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องบาร์บีคิวครับ

ชีวิตของโต๊ะถึงจะล้มมาแล้วไม่รู้กี่ครั้ง

ทุกวันนี้โต๊ะก็มีอาชีพขายบาร์บีคิว
เนื้อสะเต๊ะก็ขายทุกวัน
เพราะโต๊ะต้องหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
ให้พวกเขามีอยู่มีกิน

จำนวนยี่สิบสี่ไม้ภายในเวลาสามนาทีครับ
เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

ทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้ได้ได้ได้ได้

เงินจะเพิ่มเป็นหนึ่งหมื่นบาทและเราไปลุ้นอีกหนึ่งข้อนะครับ

นาทีห้าสิบเก้าวินาทีครับ

ต้องยกความดีความชอบให้กับโต๊ะซะนะ

เพราะฉะนั้นตอนนี้ครอบครัวโต๊ะอะนะครับ

ได้รับทุนไปต่อชีวิตเพิ่มขึ้นเป็น
บาทและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสอง

เราอาจจะพลาดการลุ้นเงินล้านนะครับ

จะสามารถคว้าเงินแสนกลับไปบ้านได้หรือไม่
จากเรื่องบ้านของเราครับ
ต้องดูแลน้องเดียตั้งแต่หกโมงเช้าถึงถึงเที่ยงคืน
เราต้องป้อนข้าวสามเวลาให้กับน้องเขา

ผนังของห้องน้ำสามด้านนี้มีสติ๊กเกอร์รูปปลาทั้งหมดกี่ตัว

ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูก

ผนังของห้องน้ำสามด้านครับ
มีสติ๊กเกอร์รูปปลาทั้งหมดสิบห้าตัวครับ

จากกรุงเทพมหานครได้รับทุนไปต่อชีวิตนะครับ

ลังดีดีนะถ่านยังไม่หมดนะฮะ
นี่คือกำลังใจนะเรามองให้เป็นจริง

วันนี้ครอบครัวของเรานะครับได้รับสิทธิ์เลือกกุญแจต่อชีวิตสองดอกด้วยกัน
กุญแจต่อชีวิตดอกที่หนึ่งจะส่งใครมาครับ

กุญแจดอกที่สองคือใครครับ
น้องบอลครับเชิญประจำที่ครับ

โต๊ะซะจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ
น้องบอลจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ
เพราะฉะนั้นโต๊ะซะจะเป็นคนขายก่อนนะครับ

ขอให้ไขครั้งเดียวแล้วออกเลยจะได้ไม่กดดันในดอกที่สองนะครับ
กุญแจแต่ละดอกนะครับมีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละ๒๐วินาที

ถ้าพร้อมแล้วไขครับ

ไม่ออกครับไปครับ ออกแล้วครับหนึ่งดอกนะฮะเหลืออีกหนึ่งดอก
ต้องทำเวลาแล้วครับตอนนี้นะฮะ ออกแล้วครับ เรามาดู
นัสหลังตู้กันนะครับ เริ่มจากตู้หมาย
เลขหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะครับว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร

บ้านเท่าไร ห้าพันบาทครับ
มาดูโบนัสในตู้ที่เหลือสิ

เพราะฉะนั้นตู้โบนัสหมายเลขสาม
เงินโบนัสที่อยู่ในนี้ก็คือ
หมื่นบาทนะครับอยู่ในตู้หมายเลขสามนั่นเองนะครับ
เอาละตอนนี้นะครอบครัวของโต๊ะอะนะครับจากกรุงเทพมหานครครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตวันนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
พร้อมกับข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม
วันนี้นะครับถือว่าเรามาเปิดดวงมาเปิดโอกาสนะครับ
เพราะผมเชื่อนะครับว่าความรักของคนในครอบครัวนี่แหละ
ที่จะห่อหุ้มเราแล้วก็กำลังใจของเราให้เดินกันต่อไปได้นะครับ
คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าเราจะฝืนความเสื่อมถอยของร่างกาย
วัฒนาจักรของชีวิตไม่ได้ แต่หากว่าครอบครัวเรา
มีความรักและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
ทุกคนในครอบครัวอาจจะเป็นเสาคนละต้นที่ช่วยกันพยุงบ้านของเราให้อยู่ต่อได้
โดยไม่มอบภาระไว้ให้เสาหลักเพียงต้นเดียว
ถ้าหากว่าใครพร้อมช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของโต๊ะด้วย
อนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีด้านล่างนี้ช่วยกันคนละไม้ละมือ

และวันนี้ก็ขอบพระคุณครอบครัวของโต๊ะอะมากนะครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อ
เพื่อลุ้นรางวัลสูงสุดไปต่อชีวิตในเกมต่อชีวิต

เราไปฟังความรู้สึกของครอบครัวโต๊ะอะนะครับว่า
เขามีวิธีมองบวกบวกพลังต่อชีวิตได้อย่างไรบ้าง
วันนี้เกมต่อชีวิตหมดเวลาลงแล้ว
ผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนช่วงมองบวกบวกพลังต่อชีวิตโดยเครื่องดื่มกระทิงแดง
โตอาร์ตอายุหกสิบเจ็ดปีแล้วต้องเป็นเสาหลักของครอบครัว
สิ่งที่ท้อแท้ที่สุดเป็นเรื่องสุขภาพ
ถ้าร่างกายไม่แข็งแรงครอบครัวโต๊ะก็ต้องลำบากค่ะ
ทุกวันนี้สุขภาพฉันก็ไม่ค่อยดี
มันมีปัญหาเรื่องกระดูกคอเนี่ย
เมื่อประมาณห้าปีก่อนกระดูกคอมันแข็งทำอะไรก็ไม่ได้
ไปหาหมอหมอบอกกระดูกคอเสื่อม
หมอต้องให้ผ่าตัดเดินก็ไม่ได้ขายของก็ไม่ได้
ก็ต้องไปยืมตังค์คนมากินอะไรอย่างเงี้ย
ไปให้หมอดูหมอเขาก็บอกว่าเป็นต้อกระจกมองไม่เห็นแล้วงอมแล้ว
โต๊ะก็ออกไปขายของไม่ได้ ลูกหลานก็ไม่มีจะกิน
หลังจากนั้นก็มีข้อเข่าเสื่อม เดินเหินก็ไม่ค่อยสะดวก

ถ้าโต๊ะไม่สบายก็ลูกหลานดูแล
กำลังใจของโต๊ะคือลูกหลาน

อีกคนนึงที่ป้าต้องดูแลก็เป็นน้าค่ะ
เขาเดินไม่ได้เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง
อีกคนก็เป็นลุงก็เป็นโรคหัวใจอะค่ะ
ทุกวันนี้ป้าก็ห่วงครอบครัวค่ะ

จัดชุดอาหารว่างภายในเวลาสามนาที
ทำได้หรือไม่ได้ครับ

จะได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้านเท่าไร
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น